บอกเนี่ยก็คือประเพณีขอฝนด้วยการจุดบ้างไฟที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านบอกดีใจมากสองปีไม่ได้จัดมาแล้วค่ะ
ที่อีสานเนี่ยตอนนี้โอ้โหบ้างไฟขึ้นหลายจุดหลายจังหวัดเลย
หลายที่เลยอย่างที่นี่ก็คือหมู่บ้านตะเคียนค่ะ
ที่ตำบลสำรงทาบอำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสำรงทาบตำบลหนองไผลล้อมอำเภอสำรงทาบ
ก็ร่วมกันจัดงานสืบสารตำนานประเพณีบุญบ้างไฟ
เพื่อสืบสารประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะ
โดยก่อนจะมีพิธีจุดบ้างไฟเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านและผู้นำชุมชนเขาก็จัดขบวนแห่นี่แห่แหนกันมามากมาย
มีนางรำรำมาตลอดเลยสวยงามนะคะ
ประเพณีพื้นบ้านที่เขาจัดกันมาแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยเขาอนุรักษ์เอาไว้

การแต่งกายก็คือแต่งกายด้วยชุดชาวกุยค่ะ
ฟ้อนรำกันมาสวยสดงดงามนะคะ
ลักษณะของชุดก็คือเป็นชุดผ้าไหมพื้นบ้านสีดำที่ย้อมด้วยมะเกลือนะคะ
ชาวบ้านมักจะใส่เสื้อผ้าในลักษณะนี้ไปงานบุญต่างหรือว่าไปออกงานสวยงาม
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวกุยในอำเภอสำรงทาบ
พอแห่ขบวนกันมาแล้วเนี่ยบ้างไฟก็แห่มาแล้วนะคะ
จากนั้นก็จะจุดบ้างไฟขนาดสามนิ้วขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อน
ทำเอาพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาร่วมงาน
อุ้ยตกอกตกใจมันเสียงดังไง ยิงแล้ว
แต่บางคนก็บอกอุ๊ยดีอกดีใจเหมือนกัน
เพราะว่าลุ้นอยู่ว่าจะให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้

หายไปขอฟ้าขอฝนจากพญาแถน
ก็เป็นการบอกกล่าวให้พญาแถนได้รับรู้ว่า
แต่ละปีเนี่ยชาวนาจะทำนาแล้วนะ

ยังไงส่งฝนฟ้าลงมาหน่อย
กุ้งเป็นจรวดขีปนาวุธเลยนะ
แต่นอกจากนั้นแล้วก็ต้องมีการเซ่นไหว้ด้วยการนำสุรา
และบ้างไฟเนี่ยมาจุดด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่ชาวบ้านก็ทำกันมา
หลังจากที่บ้างไฟพุ่งขึ้นสูงไปแล้วค่ะ
ชาวบ้านก็เนี่ย ถือว่าเสร็จพิธีก็ต้องมีการเล่นกันหน่อย อะไรอะไร

นี่ค่ะเอาโครนมาแบบมาป้ายเพื่อนมาทาหน้าทาตา
บางคนก็อุ้มลงไปเลยไปคลุกโครนกันไปเลย
มันเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าห่างเหินมานาน

ไหนก็เปียกก็เลอะแล้วก็เปียกมาทั้งตัวไปเลย

ใช่ สนุกสนานกันตามภาษา
เห็นแบบนี้เราก็รู้สึกแบบอมยิ้มไปด้วยค่ะ
คุณตาคุณยายคงคิดถึงบรรยากาศในลักษณะแบบนี้เนาะ
แต่ก็เอาล่ะเชื่อว่าหลังจากนี้คงต้องไปตรวจเอทีเคกันนิดนึง

แต่เราเชื่อว่าวิถีชีวิตท้องถิ่นแบบนี้มันก็ตัดขาดไม่ได้

ก็ดีเหมือนกันนะเป็นการพอกโคนม้าโคนอะไรอย่างนี้
แต่อย่าไปทำเลยเปื่อยนะมันต้องดูโครนให้ดีด้วย
เออ ก็เป็นอีกงานบุญงานประเพณีนะคะ

จริงแล้วก็ทำกันแต่ละท้องถิ่นมีความแตกต่างกันออกไปแหละ